ตอนนี้กิโลทองสังเวียนแห่งการตักได้เดินทางมาถึงจุดพีคของปีเลยล่ะครับ
เพราะอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไปเราก็จะได้รู้แล้วล่ะครับว่า
มูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ซึ่งตอนนี้การแข่งขันก็เดินทางมาถึงรอบไฟนอล
เป็นการช่วงชิงศึกระหว่างคุณฝ้ายเรเก้บ้านสวน
จากเกลียนขั้นเทพผู้ที่มีความรวดเร็วพลิ้วไหว
ตักได้น้ำหนักกิโลทองสูงนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งในทุกรอบ
กับคุณเขี้ยวเพชรพระเอกลิเกหนุ่มรูปหล่อ
ที่มีความรวดเร็วและมีความแข็งแรงไม่ต่างกัน
รับรองว่ารอบนี้ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นหวาดเสียวมีให้ลุ้นกันแบบทุกวินาทีเลยล่ะครับ
ในการแข่งขันรอบไฟนัลนี้สุดยอดนักตักทั้งสองคน
ผู้ที่ตักได้น้ำหนักน้อยกว่าจะได้นำกิโลทองที่ตักได้
ภายในเวลาสามสิบวินาทีใครที่สามารถตักน้ำหนักกิโลทองได้สูงที่สุด
ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีที่สุดนะครับ
นั่นก็คือคุณฝ้ายเกรียนขั้นเทพ
และพระเอกลิเกคุณเขี้ยวเพชร
ส่วนคุณเขี้ยวเพชรนี่ก็ถือว่าเป็นม้ามืดที่แซงโค้งทุกคน

รวมมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ

แต่เงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งแสนบาทเลยรอบนี้

จะมีเงินรางวัลมูลค่าเท่าไหร่คะ
โชคดีกันจริงเลยนะครับทั้งสองคน
และเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันครับ

แผ่นป้ายที่สาม สามพัน บาท
แผ่นป้ายที่สี่ สองพัน บาท

แผ่นป้ายที่แปด ห้าพัน บาท
แผ่นป้ายที่เก้า สี่พัน บาท

แจ็คพอตเงินแสนสามารถจะแตกได้อยู่นะครับ
เขาจะต้องทำกิโลทองให้ได้ สามสิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองครับ

คนที่คนที่ทำคะแนนได้แพ้นะ ใช่

มีอะไรอยากจะอวยพรให้กับกันและกันบ้างไหมครับ เออพูดกับ
ให้เราเถอะนะ เอ้ย ของนี่เลยเหรอให้เราชนะคุณ เขี้ยวเพชรคะเขาขอขนาดนี้คุณยอมหรือเปล่าคะ ขอเลย เป็นเขา ครับผม พอที่

ก่อนที่เราจะไปสู่สังเวียนการตัก
อุปกรณ์ที่พวกคุณสองคนคุ้นเคย
สิ่งที่พวกคุณเคยใช้งานมันมาแล้ว

และนี่คือพลั่วทองคำอันทรงเกียรติ
ที่ทั้งสองจะต้องนำไปทำการแข่งขันตักทอง

ขอให้ทั้งสองทำให้เต็มที่
สมกับการที่ได้เป็นสองคนสุดท้าย
และนี่ก็คือโฉมหน้าของบุรุษสองท่านนะครับ

ทุกสิ่งทุกอย่างทุกความพยายามของเขา
คุณฝ้าย คุณเขี้ยวเพชร
ในรอบนี้คุณตักได้เท่าไหร่
เราให้คุณเอากลับบ้านไปเลย
ไปครับ
หมดเวลาแล้ว

ไม่เคยเห็นใครวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อน

แล้วกะว่าจะนับนะว่าเขาวิ่งไปกี่รอบ

ในรอบนี้เนี่ยทุกการตักเนี่ย
มั่นใจมากกว่าทุกรอบที่ผ่านมาไหม?

เห็นว่ามันน้อยเห็นว่าเราตักไปได้น้อย

คุณเขี้ยวเพชรคะ ในรอบนี้ ครับ

นี่คือกิโลทองของทั้งสองท่านครับ
หกกิโลกรัมกับอีกเจ็ดขีด
แล้วก็สิบสี่กิโลกรัมกับอีกสี่ขีด
เอาละครับผมขอประกาศ
รายชื่อผู้ที่ทำกิโลทองหนักที่สุด
จารึกรอยชื่อของเขาไว้ใน
ประวัติศาสตร์ของรายการกิโลทอง
เป็นผู้คว้ารถกระบะ
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท

และเขาคนนั้นคือคุณ

หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอ้ เป็นไงบ้างคุณฝ้าย ความรู้สึกตอนนี้
คือแบบขอบคุณมากจริงครับผม

ขอบคุณตัวเองไหมที่ทำได้ทุกรอบทำได้ดีมาตลอด
คือต้องขอขอบคุณกำลังใจทางบ้านด้วยนะครับ
ที่แบบ คือมันทำให้เราแบบมีกำลังใจทำที่ว่า

มันเปล่งคำพูดไม่ได้สุดๆครับ
ไม่เคยได้อะไรใหญ่ขนาดนี้ครับผม

คุณเขี้ยวเพชรก็ไม่ต้องเสียใจไป
เรามีเงินรางวัลปลอบใจให้คุณเล็กๆน้อยๆเนาะเอาไป
ไปเลย สี่หมื่นสามพันสองร้อย

มาถึงตรงนี้ก็อะไรก็ได้ครับ

อยากจะแสดงความยินดีกับเพื่อนของเราไหมครับ ดีใจครับ

ขอให้ประสบความสำเร็จและใช้คุ้มค่าที่สุดครับ
ขอบคุณครับ

ความสนุกของกิโลทองรูปแบบการตักจะเป็นแบบไหน
ใครจะเป็นผู้มาพิชิตเงินแสนกับพวกเราต้องติดตามให้ดีค่ะ

สวัสดีครับ
กิโลทองสังเวียนแห่งการตักวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เตรียมพบกับเหล่าซุปตาที่จะมาอวยพรต้อนรับปีใหม่กันในรายการ
พวกเขาจะต้องมาพบกับการแข่งขันอันสุดมัน
เพื่อนำเงินรางวัลไปทำการกุศล

พลาดไม่ได้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่องไทยรัฐทีวี
ในรายการกิโลทอง